คุณผู้ชมไปดูที่ประจวบคีรีขันธ์บ้างเขาล่ำลือกันเรื่องของต้นไม้อาถรรพ์
เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยสังเวยชีวิตมาแล้วเนี่ยนับสิบศพ
กู้ภัยก็เลยตั้งชื่อให้ต้นไม้ต้นนี้ว่าเป็นต้นไม้ผีสิง
เพื่อเตือนสติคนขับรถที่ต้องผ่านไปมาในเส้นทางนั้นด้วยเนี่ยนะคะ
สำหรับกู้ภัยที่เป็นคนตั้งชื่อให้กับต้นไม้ว่าต้นไม้ต้นนี้คือต้นไม้ผีสิงคือคนนี้แหละค่ะ
ก็คือคุณบุญชวนมักน้อยหรือว่าลุงชวนเนี่ยเป็นจิตอาสากู้ภัยรายเดียวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่ใช้เงินส่วนตัวแล้วเดินทางไปช่วย สิบสามหมูป่าด้วย นี่

คือผมไปเจอที่ถ้ำหลวง เพิ่งเห็นจากภาพข่าวนี้ นั่นไงนี่ไง
เขาใช้เงินส่วนตัวเดินทางไปช่วยเหลือสิบสามหมูป่า
ตอนที่เขาอยู่ถ้ำหลวงผมไปสัมภาษณ์เขา
คุณลุงชวนมาบอกผมว่าเท้าลุงเน่า
เพราะว่าแกเอาเงินส่วนตัวไปขับรถขับรถตัวเองไป
แล้วก็ไปจอดในปั๊มน้ำมันไม่มีที่นอนนะ
จอดปั๊มน้ำมันตื่นเช้ามาก็ไปช่วยคน
ก็คือไปช่วยเขาลากสายไฟแล้วก็ไปสูบน้ำในถ้ำ
จนเท้าเน่าผมมาเอายาไปทาให้กับลุงชวน
เพิ่งเห็นภาพคิดถึงจังเลย
ไม่คิดว่าจะเจอในคาบ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
นี่แหละลุงชวนคนนี้ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาด้วย
ที่ตั้งใจทำงานด้วยตัวเองเลยยอมเสียสละทรัพย์ของตัวเองนะคะ
ซึ่งคุณลุงเขามีการโพสต์ในเฟซบุ๊คค่ะ
บอกว่าต้นไม้ผีสิงอันนี้เนี่ยสังเวยชีวิตไปแล้วหกศพ
ก่อนหน้านี้ก็สองรายสองวันก่อนก็อีกสี่ราย
แล้วสังเกตดูคือเขาบอกว่าเส้นนี้ต้นไม้มันมีตลอดทางแล้ว
ทำไมมันมาชนแต่ต้นนี้ต้นเดียวเลยอะค่ะแล้วก็ชนตรงรอยเดิมด้วย
ห่างจากนี้ไปสองร้อยเมตรก็มีพระมรณภาพสามราย
แล้วคุณลุงชวนบอกว่าพี่ชายเขาก็เสียชีวิตตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็เลยอยากจะเตือนฝากไปถึงผู้ขับขี่รถมาถึงช่วงระหว่างกิโลเมตรที่สามสาม
ระยะทางยาวประมาณห้ากิโลเมตรถนนเพชรเกษมขาล่องใต้บ้านเนินดินแดง
ตำบลห้วยยางที่อำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะเส้นทางนี้มันตรงยาวโอกาสหลับในมีอยู่ค่ะ
ล่าสุดเขาเล่าว่าวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมานี่นี่นี่เคสล่าสุดเลย
ประสบอุบัติเหตุชนกับต้นไม้ร่องกลางทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสี่รายนะคะ
เป็นแม่หนึ่งแล้วลูกอีกสามคนก็คือนางสาวหนูเพียรโสธิผู้เป็นแม่
มีเด็กหญิงทัศนีชูเชิด แปด ปี เด็กชายพุทธิพัฒน์ชูเชิด สาม ขวบ
นายกิติศักดิ์ชูเชิดอายุสิบหกปีซึ่งสามคนนี้เป็นลูกหมดเลย
ส่วนนายเริกดีชูเชอร์สามีที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็ยังมีนายคัมมีพลไร่ที่โดยสารมาด้วยเนี่ยก็บาดเจ็บนี่

ก็เนี่ยเป็นประสบการณ์ใกล้ตัวด้วยเพราะว่าลุงบุญชวนเนี่ยบอกว่าพี่ชายเขาเองเนี่ยก็เสียชีวิต ชนเข้าไปตรงจุดเดียวกับที่รถกระบะตกร่องเมื่อสักครู่ที่มีผู้เสียชีวิตสี่ศพด้วยเนี่ยนะคะ อันนั้น ครับ
อยู่ในพื้นที่ค่ะก็บอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นระยะทางห้ากิโลเมตร
จะมีรถลงทั้งร่องกลางถนนลงไหล
ทางชนต้นไม้เนี่ยหลายสิบต้นมันไม่ได้เกิดกับต้นไม้ต้นนี้ต้นเดียวนะ
สาเหตุหลักก็คือหลับในเพราะว่าถนนมันเป็นเส้นทางตรงพื้นก็เรียบ
ผู้ขับขี่เร่งความเร็วก็ง่ายนะคะอย่าไปคิดว่ามันเป็นต้นไม้ผีสิงเลย
ครับ ให้ใช้สติสัมปชัญญะในการขับรถจะดีกว่า ส่วนนายสุพจน์เสริมทรัพย์หัวหน้าหมวดทางหลวงประจวบคีรีขันธ์บอกว่าหลังเกิดเหตุสลดเนี่ย
ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าต้นไม้หลายต้นมีร่องรอยการถูกชนนะคะ
เพราะฉะนั้นจะเร่งประชุมกันหาแนวทางป้องกันอุบัติเหตุตรงจุดนี้ให้น้อยลง
ส่วนกรณีที่ประชาชนจะนำผ้าสีไปผูกกับต้นไม้
จะทำก็ทำได้ตามความเชื่อ
แต่หากจะไปตั้งสารเพียงตาหรือสิ่งก่อสร้างใดในร่องกลางถนน

อย่าไปขอเลขนะเดี๋ยวอันตรายนะ
ใช่อุบัติเหตุเกิดเยอะเดี๋ยวไปขอเลขอยู่รถที่ไหนพุ่งมาอีกมาชนอีกยุ่งเลย
คิดถึงลุงชวนจังเลยนะดูข่าวอยู่ทักทายกันหน่อยแล้วกันนะฮะ